คุณผู้ชมคะมาดูความน่ารักของอายุทยาคิ้วบอย
อธิบายก่อนอยุธยาคิวบอยเนี่ยมาจากกระแสหนังดังบุภเพสันนิวาสนะคะ
ก็เป็นนุ่มหน้าตาดีนะคะในเรื่องนี้นั่นเอง
ล่าสุดคุณเอิร์ทวิศววิทย์ค่ะ
คนนี้แหละโอ้ยสาวกรี๊ดมากเลย
เพราะว่าอะไรหล่อล่ำสูงหุ่นดี
โอ้โหคุณบอกสาวกรี๊ดมากเลยแล้วก็รูปที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้
มีเซ็นทรงเซ็นเซอร์ตรงกลางนี่ไงขาด้วยคืออะไร?
ด้วยความดังนี่แหละคุณค่ะคนมันดังช่วยไม่ได้
แต่ก็จะมีข่าวแบล็คเมย์ตามมาคุณผู้ชม
ตั้งแต่โผล่ออกมาในละครตอนแรกนะโหไม่วายนี่ถูกขุดรูปเฉา
อ้างว่าเป็นภาพของเจ้าตัวกำลังโชว์ของลับคุณ
ภาพที่เห็นไปเมื่อกี้นะอีกทั้งค่ะก็มีเรื่องศัลยกรรมทำจมูกนะ
งานนี้เจ้าตัวเลยขอออกมาเคลียร์ทุกประเด็นแบบชัดไปฟังค่ะ
รูปหลุดใช่ไหมครับก็ดูแล้วดูแล้วครับดูแล้ว
เราตกใจไหมตอนแรกอะไรอย่างนี้
ตกใจที่ผมน่าจะข่าวแบบนั้นนะอยากข่าวแบบนั้นเหมือนกันเพราะคนนั้นข่าวมาก

แต่มันมีทั้งหมดสี่ภาพอะมีสักเราสักภาพไหมคะ?
มันมีภาพจริงมันมีภาพที่เขาเอาเป็นรูปผมจริงเลย
แต่รูปนั้นก็ไม่ได้โป๊ะเพราะรูปนั้นผมเป็นคนถ่ายเองแบบตอนเด็กแล้ว
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าพอเรามาอยู่ในที่แจ้งแล้ว
ทุกคนก็ต้องหาข้อมูลเก่าของเรา
ซึ่งเรื่องจมูกผมก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรอยู่แล้วซึ่งผมก็ทำครับก็ทำ
ผมว่าการที่คนทำไม่ดีเนี่ยแล้วเรายิ่งไปสนใจเนี่ย
มันเหมือนเราไปยกยอเขาเขาสนุกเขาก็ปล่อยเขาไปครับ

ใช้แบบว่าปล่อยวางเข้าสู้เฉยนิ่งนะคะ
ยอมรับว่าทำจมูกนะคะเออแมนก็บอกกันไปเลยนะคะ
ถ้าบอกไม่ทำก็ไม่ไหวเมืองหลักฐานทนโทษค่ะหน้าขนาดนั้น
ทำแล้วก็หล่อดูดีนะคะเป็นกำลังใจ
ใช่นะคะก็รับรองว่าเป็นดาวรุ่งในวงการ

ตาหล่อแบบคมเข้มเนาะคุณเนาะ